คุณผู้ชมครับผ่านไปสำหรับมาตรการช็อปช่วยชาติ
มาตรการกระตุ้นเรื่องของการบริโภคภายในประเทศ
หลายคนพอมีมาตรการนี้ก็โอ้โหจับจ่ายให้สอยกันแบบว่า
เต็มวงเงินครบ๑๕๐๐๐บาท
แต่ว่าปัญหาก็เกิดขึ้นเพราะว่าเราต้องไปต่อแถวเอาใบกำกับภาษีใช่ไหม
ยาวมากเลย ใช่ แต่ว่าดิฉันเนี่ยเจอกับตัวเลยค่ะ อืม
คือใบกำกับภาษีหมดให้มารับหลังวันที่เก้านู่น
ซึ่งยื่นภาษีเนี่ยต้องเริ่มหกมกราคม
แต่ว่าได้เก้ามกราคม ใช่ไหมฮะ ได้วันที่เก้า ค่ะ โอ้โหแต่เอาล่ะ
มาตรการนี้ต้องบอกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เพราะว่ารัฐบาลก็ได้รายได้เพิ่มเข้าไป
เอกชนก็ขายของได้ เอกชนก็ขายของได้
ประชาชนอย่างเราก็ได้นำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ
ซึ่งรัฐบาลบอกว่ามีนโยบายแบบนี้ก็พอใจนะ
เพราะว่าเป็นการช็อปช่วยชาติที่สำคัญถ้าเกิดว่าคำนวณจากผู้ที่มีเงินได้
ล้านคนและต้องเสียภาษีเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเขาบอกว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดกว่า
หมื่นห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วค่ะสำหรับเรื่องมาตรการนี้นะคะ
บอกว่ารัฐบาลพอใจกับผลการกระตุ้นเศรษฐกิจจากมาตรการช็อปช่วยชาติ
ที่ออกมาใช้ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
โดยพบว่าห้างร้านเนี่ยก็ปรากฏว่ามีผู้มาจับจ่ายซื้อของอย่างหนาตาแล้วค่ะ
มียอดสั่งซื้อสินค้าและบริการจำนวนมาก
จากการประเมินเบื้องต้นหากคำนวณเฉพาะผู้ที่มีเงินได้จำนวนกว่า
ล้านคนที่ต้องยื่นภาษีเนี่ย

แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดใช้สิทธิ์เพียง ห้าสิบ

ก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย
มีเม็ดเงินสะพัดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ถือว่าเป็นมาตรการที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ
เขาบอกว่ามาตรการนี้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลและทีมเศรษฐกิจ
จะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเรื่อย

ก็ดีนะฮะคือจะไม่มีแค่มาตรการนี้
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากเชิญชวนให้ห้างร้าน
ที่ยังไม่เข้าสู่ระบบภาษีที่สมบูรณ์เนี่ย

จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคต
โดยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลัง

อนาคตอาจจะมีช็อปวงเงินมากกว่านี้

เป็นการกระตุ้นการบริโภคในประเทศเพิ่มเติม
มาดูในส่วนของภาคเอกชนกันบ้าง

ก็สามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ระดับหนึ่ง
แล้วก็ประชาชนเข้ามาสนใจ
ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้เป็นอย่างมาก

สะพัดกว่า สามหมื่น ล้านบาทค่ะ

ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดเลย

คือคนไปซื้อของใหญ่เลยไง ใช่
ซื้อของใหญ่เลย ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์กีฬาก็เป็นกลุ่มสินค้าที่
นายชัดชัยตวงรัตนพันธ์ผู้อำนวยการสมาคมผู้ค้าปลีกไทยเนี่ย
ประเมินว่าจะได้รับประโยชน์จากมาตรการภาษีช้อปปิ้งมากที่สุดค่ะ
เพราะว่าเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงแล้วก็ผู้บริโภคนั้นรอที่จะซื้อ
เพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นแล้วก็ครอบครัวด้วย นะคะ ครับ
และตลอด เจ็ด วันของมาตรการระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม
ก็มีประชาชนออกมาจับจ่ายกันอย่างคึกคักค่ะ
ว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดเพิ่มขึ้นประมาณ สามหมื่น ล้านบาท
โดยในวันที่ ห้า มกราคมนี้ค่ะ

การจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภค
จากมาตรการช็อปลดหย่อนภาษีไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ ก็หลังจากมีมาตรการนี้มาหลายคนก็มองว่า อืม

แต่ทางด้านของนายชัดชัยเองก็มองว่า
ไม่จำเป็นจะต้องมีมาตรการแบบนี้ออกมากระตุ้นทุกปี
ควรกระตุ้นเฉพาะช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวจริงๆ

มาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายที่รัฐบาลควรพิจารณา
ก็คือการกระตุ้นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยว
ที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ด้านของนายชาคริสดิเลกวัฒนชัย
รองประธานกรรมการแผนกสื่อสารองค์กร
และความยั่งยืนบริษัทเอกชัย

มาตรการการลดหย่อนช้อปปิ้งภาษีช้อปปิ้งนี้นะคะ
ส่งผลให้ยอดขายสินค้าบางประเภท
เพิ่มขึ้นกว่าช่วงเดียวกันกับปี สองพัน
เช่นกระเช้าของขวัญปีใหม่
ขนมขบเคี้ยว รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างที่บอก
แล้วก็พวกของแฟชั่นเสื้อผ้าเสื้อผ่อน
นะ อืม ใช่ก็กระตุ้นกันได้มากเลยทีเดียวนะคะ
นางสาววารุณีกิจเจริญภูลศิลป
ผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์บริษัท บิ๊กซี ซุปเปอร์เซ็นเตอร์
เปิดเผยว่ายอดลูกค้าที่เข้ามาซื้อของในบิ๊กซี
ก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในช่วงเจ็ดวันค่ะ
แล้วก็กระตุ้นยอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละสิบถึงยี่สิบ
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อย
อยากให้รัฐบาลนั้นออกมาตรการลักษณะนี้มาอีกในปี สองพันห้าร้อย
นอกจากจะกระตุ้นกำลังการซื้อได้นะคะ
ผลิตสินค้าป้อนให้ห่วงโซ่การผลิตเพิ่มขึ้นด้วย

แล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมด้วยค่ะ
นั่นก็เป็นความเห็นของเอกชนนะคะ
พูดถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย

การส่งออกการลงทุนภาครัฐเอกชน
การจับจ่ายของประชาชน
อันนี้ถือว่าเร็วแล้วก็แรงที่สุด
นี่แหละรัฐบาลเขาก็เลยมีการออกมาตรการตัวนี้ออกมา
หลังจากนี้ไปโฆษกรัฐบาลบอกว่าจะมีออกมาเรื่อย

เงินกระตุ้นมาประมาณสามหมื่นกว่าล้านบาท